หนึ่งหกแปด เตรียมกระดาษปากกามาจดเอาไว้เลยค่ะ
เราจะไปร่วมพิธีกับพี่หนึ่งจักรวาล
พี่หนึ่งเนี่ยเขาเดินทางไปที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
ไปเพื่อที่จะไปกราบไหว้หลวงพ่อแป๊ะ
และคุณผู้ชมดูนะเข้าพิธีลงยันหลังมือ
เปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาน
และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะจะเป็นการเปิดพระบารมี
เปิดเส้นวาสนาให้กับคนที่มาร่วมพิธี
หลังจากนั้นค่ะก็ขึ้นมากราบพระเงินพระทอง

ใครขออะไรก็จะสมหวังดังที่ใจปรารถนา
และและและดอกจันทร์นะคะไฮไลท์สำคัญก็คือ
ล้วงลูกปิงปองหน้าองค์พระนี่แหละค่ะ
เลขแรกที่จับมาได้ก็คือเลข ตึนตึน ตึน ตึน เลขหกค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ช่วย กันดูคุณผู้ ชม หก สี่ ปะ
คือจริงเนี่ยมันจะมองเป็นเลขเก้าก็ได้
แต่ว่าพี่หนึ่งเนี่ยเขาอธิบายว่าตอนจับมาเนี่ยเขาเอาหัวลง
หัวลงก็คือเป็นเลขหกนี่แหละนะคะ

และอีกเลขหนึ่งก็คือเลขสี่สรุปก็คือหกสี่อะ

ด้านราชินีรถแห่ใบปอรัตยานี่
เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวสายมู
ล่าสุดใบปอเดินทางไปไหว้องค์พระพิคเนธ
ที่อุทยานพระพิคเนตร้างจังหวัดชนบุรีนะ
เหล่าสายมูกำลังนิยมเดินทางไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบคุณผู้ชม
ใบปอเนี่ยบอกว่าหนูเนี่ยนะ
ตั้งใจเดินทางมาเพื่อขอความเห็งขอความปัง
ให้เกิดขึ้นกับตัวเองและแฟนคลับเหมือนกัน

ไม่ลืมขอโชคขอลาบจากองค์พระพิคเนธมาฝากแฟนคลับนักเสี่ยงโชค
ด้วยการล้วงลูกปิงปองจากหายนำโชคคุณผู้ชมดูดีนะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าดูกันเอาเองเลยนะคะว่าเห็นเลขอะไรบ้าง
คือเท่าที่ดูจากภาพนะตอนนี้นะ
เราเห็นเป็นเลขหกศูนย์ศูนย์พี่แจ๊คเห็นเป็นเลขเก้าใช่ไหม

นอกจากลูกปิงปองแล้วเธอยังจุดทูปตัวเลขอยู่ด้วยแหม่น่ารักจริงรู้ว่าเราชอบอะไร
และจุดทูปได้เลขอะไรคะพี่แจ๊

เจ็ดหนึ่งสี่ค่ะ เจ็ดหนึ่งสี่ถูกต้องค่ะชัดเจนนะไม่ต้องตีความว่าเป็นเลขอื่น
แต่ว่าเลขปิงปองหกศูนย์ศูนย์หรือคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรลองส่งมาบอกพวกเรากันได้นะ

ใช่ไหมจริงหกมันก็กระดกเป็นเก้าได้ไง

ของแบบนี้ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันก็แล้วกันนะคะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะที่ทักทายเข้ามา